ได้เวลาที่มาติดตามสีสันข่าวกันบ้าง

วันนี้คุณอริยาสัญญาไว้ว่าจะพาไปกินอะไรฮะ
จะพาไปกินข้าวซอย
เรียกว่าข้าวซอยลื้อเป็นสูตรสิบสองปันนาคุณผู้ชม
พาไปไกลถึงเชียงรายเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่หน้าตาน่ากินรสชาติอร่อยมาก
ใช้เส้นขนมจีนเหรอฮะ
เราจะเห็นเส้นข้าวซอยเป็นเหลืองนะ
ใช่ค่ะแต่นี่คือเขามีความแปลกแล้วก็แตกต่าง
แตกต่างจากน้ำเงี้ยวทั่วไปที่เคยทานคุณผู้ชม

เพราะว่าเมนูที่เด็ดของที่ร้านนี้นะ
มีหลายเมนูขอบอกชื่อร้านก่อนจำชื่อร้านเอาไว้เลย
ชื่อว่าร้านนาตักเต่าค่ะคุณผู้ชม
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นเป็นข้าวซอยลื้อ

ข้าวซอยต้นตำรับจากเมืองสิบสองปันนา
แล้วมันจะไม่เหมือนกับข้าวซอยที่คุณเคยกินคุณ

คือปกติจะราดน้ำกะทิข้นใช่ไหม

แต่ว่าข้าวซอยลื้อเนี่ยนะถ้าเป็นของแท้

แล้วหน้าตาเมื่อกี้ที่ฉันดูเอ๊ะมันเหมือนน้ำพริกอ่อง

ถือว่าเป็นเครื่องเคียงที่มาใส่กับข้าวซอย

ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าถั่วเน่าเปียก

แล้วก็ส่งตรงมาจากสิบสองปันนาเลย

รสชาติก็จะกลมกล่อมมาก

ถามว่าข้าวซอยน้ำเงี้ยวที่ร้านมีไหม
มีค่ะเป็นสูตรเฉพาะเลย

พอเอาไปราดบนเส้นก๋วยเตี๋ยวมันจะเหนียวนุ่ม
ใครชอบเปรี้ยวใครชอบเผ็ดก็เติมมะนาวเติมพริกคั่วลงไป

เมื่อกี้เห็นน้ำราดนะเข้มข้นเลยนะคะ นอกจากนั้นยังมีนี่ค่ะ ครับ
ส้มตำปูนานึ่งใส่น้ำปูอุ้ยรสชาตินี่แซ่บจัดจ้าน
คุณถ้าเกิดเป็นคนอีสานเขาจะใส่น้ำปลาร้าถูกไหม

เออแต่ว่าใส่น้ำปูเนี่ยเป็นเครื่องปรุงรสของคนเหนือ
แล้วที่ร้านเนี่ยนะคะเขาเอาน้ำปูมาจากปูในแปลงนาของที่ร้าน
ไม่ใช้สารเคมีเลยคุณผู้ชม
ซึ่งเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของร้านนาตักเต่า
เจ้าของร้านเนี่ยชื่อคุณนัทกมลวงชัยก็เล่าให้ฟัง
บอกว่ารู้ไหมวัตถุดิบทุกอย่างที่เอามาประกอบอาหารเนี่ยนะ
มาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยไร้สารเคมี
เนื่องจากว่าแม่ของคุณนัฐกมลเนี่ยนะคะจะเป็นคนปลูกผัก
แล้วก็ทำวัตถุดิบต่างด้วยตัวเอง
อย่างผักกาดดองที่ใส่ในน้ำเงี้ยวคุณผู้ชมก็ดองเองเหมือนกันนะ
ไม่ได้ซื้อมาแบบที่มันสำเร็จรูปนะคุณผู้ชม

ว่าร้านเนี่ยครอบครัวช่วยกันสร้างช่วยกันทำเอง
คือเขาสร้างด้วยไม้สไตล์ล้านนาเอาไม้เก่าที่มีอยู่เนี่ย
เป็นเอกลักษณ์มาชูความเป็นพื้นบ้าน
เสาก็มาจากเสาหลองข้าว
เสาหลองข้าวหลองเนี่ยก็แปลว่ายุ้งนะฮะ
เสาของยุ้งข้าวนะฮะ
คนไทยสมัยก่อนทำนาเสร็จแล้วก็เอาข้าวมาเก็บบนยุ้งนะครับ

ทีนี้เสาหลองก็คือเสาของยุ้งข้าวเอามาปรับประยุกต์นะ
ใช่ค่ะเนี่ยมาทำเป็นร้าน
แล้วก็เลยถามคุณนัฐกมลเปิดร้านมานานหรือยัง

เขาบอกอ๋อเปิดมาได้สองปีแล้ว
แล้วก็บริการลูกค้าแบบเป็นกันเอง
ให้ลูกค้ารู้สึกว่ามาทานอาหารที่ร้านเหมือนทานที่บ้านค่ะ
พอมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาดูผ้าทอเป็นวัฒนธรรมไทยลื้อ
เราก็อยากจะให้เขาได้นึกถึงว่าอยากจะกินอะไร
อยากจะที่เป็นอาหารพื้นบ้านของเรา
ก็เลยคิดว่าเปิดร้านขายข้าวซอยลื้อข้าวซอยไทยลื้อนี่นะคะ

แต่ว่าจะทำยังไงให้แบบว่ามันดูโดดเด่น
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ให้ดูแบบเป็นพื้นบ้านที่สุด
ก็เลยสร้างเหมือนเป็นบรรยากาศของล้านนา

แล้วเวลาเขาเสิร์ฟนะคุณเขาก็ไม่ได้ใช้แบบถาดเสิร์ฟแบบสเตนเลสอะค่ะ
เขาใช้ถาดไม้เอามาเสิร์ฟอาหารแบบนี้แบบสวยงามเลย

ไม่เอานั่งบนเรือนไม้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ก็สัมผัสกลิ่นอายวัฒนธรรมไทยลื้อผสมล้านนาที่เขาตกแต่ง
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นมากนะคะ
ซึ่งที่ร้านเนี่ยนะเขามีหลายมุมเลย

พอมาถึงแล้วสมัยนี้ต้องถ่ายรูปถูกไหม
ถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินก็มีหลายมุมให้ได้เลือกถ่ายภาพค่ะ
ดังนั้นใครจะไปที่ร้านนาตักเต่านี้

อยู่ที่บ้านศรีดอนชัยตำบลศรีดอนชัยอำเภอเชียงของที่จังหวัดเชียงราย
ร้านนี้เนี่ยอยู่เยื้องกับสำนักงานเทศบาลตำบลศรีดอนชัยนะคะ
แล้วถ้าไปที่ร้านแล้วเนี่ยนะในร้านเนี่ยนอกจากมีอาหารอร่อยแล้ว
เขาก็จะมีพวกผักผลไม้จากสวนนะคุณ

เอามาวางขายให้ลูกค้าได้ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะคะ
ผมพูดถึงอีกนิดหนึ่งเรื่องของข้าวซอยไทยลื้อเนี่ยนะฮะ
ข้าวซอยลื้อบางคนก็เรียกว่าข้าวซอยน้ำคั่วข้าวซอยน้ำพริกถั่วเน่า
ส่วนวิธีการทำน้ำพริกถั่วเน่าของเขานะครับ
ก็เมื่อกี้คุณอริยาก็อธิบายไปบางส่วนแล้ว
เขาบอกว่าก็วิธีการทำก็ต้องใส่กระเทียมนะฮะแล้วก็เจียวกระเทียมก่อนนะครับ
จากนั้นนะฮะก็ทำให้มีกลิ่นหอมใส่พริกเข้าไป
ใส่หมูบดติดมันลงไปนิดหนึ่งผัดให้สุกแล้วก็เคี่ยวกันไปมา
แล้วมันก็จะหน้าตาคล้ายกับน้ำพริกอ่องแหละแต่จริงมันไม่ใช่
เขาเรียกว่าน้ำพริกถั่วเน่าหรือว่าน้ำพริกคั่ว
บางคนก็เรียกว่าข้าวซอยพริกคั่วข้าวซอยน้ำคั่ว
อันนี้ก็น่าถ่ายคือผมเป็นคนเมืองคนเหนือเอง
เคยชิมไหม ต้องไปต้องไป ค่ะ ยังไม่เคยชิมเลย ต้องไปนะต้องไปชิม เขาสักหน่อยหนึ่งนะครับ
น่าทานจริงนะฮะแล้วเห็นมีเมนูอื่นด้วยนะ